การที่งานกระถิ่นที่ขอนแก่นนะฮะเวทีหมอลำในงานบุญกระถิ่น
ลูกชายของเจ้าภาพจัดงานบอกว่าไม่พอใจคณะหมอลำ ค่ะ
เอาทิพย์ไปให้แล้วไม่ยอมรับ สุดท้ายชักปืนขึ้นมายิงขู่เลยนะฮะ
นี่ฮะ เดินมายิงรัวเลยเจ็ดนัดนะครับ
เป็นช่วงที่ตลกขึ้นมาแสดงนี่ เห็นไหมฮะ อายิโนะโมะโต๊ะ
ทีแรกเขายังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงอะไรแล้ว
นี่พอสุดท้ายแน่ใจว่าปืนนี่วิ่งหนีกันโอละหมานเลยนะครับ
บนเวทีนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็บอกว่าเมากร่างเก๋ายิงปืนขึ้นฟ้ารัวรัวรัว
ตกใส่คนจะเกิดอันตรายอะไรจับปรับอย่างเดียวไม่พอต้องยึดใบอนุญาตด้วย ค่ะ
นี่เป็นเวทีหมอลำงานบุญกระถิ่นนะครับที่บ้านหัวนา
หมู่สองตำบลโนนขาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เจ้าของคลิปเป็นช่างภาพประจำวงหมอลำประยูนบันเทิงศิลป์นะฮะ
ที่มาเปิดแสดงอยู่นะครับ
คุณอิงน้ำนะ คุณอิงน้ำบอกว่าตอนนั้นคณะหมอลำเพิ่งแสดงไปชั่วโมงกว่า
เป็นช่วงแสดงตลกละบนเวที
ลูกชายเจ้าภาพเนี่ยที่จ้างคณะหมอลำมาแสดงเนี่ยอยู่ดีก็ชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้า
โชคดีในงานมีตำรวจกับฝ่ายปกครองมาดูแลความปลอดภัยนะฮะ
ก็ไปรวบตัวแล้วก็คุมตัวไปโรงพักทันที
ตอนนั้นทุกคนเนี่ยตกใจมากนะครับกลัวกันหมดเลยนะ
เด็กเล็กคนเท่าคนแก่เยอะแยะไปหมดนะฮะหนีกันชุลมุนเลยนะ
นี่คืองานยังไม่เลิกนะฮะเพราะว่าตำรวจมาคุมตัวไป
ฝ่ายปกครองคุมตัวคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าไป
ก็แสดงต่อค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะฮะได้คุยกับลูกชายเจ้าภาพงานบุญกระถิ่นนะครับ
ที่ชักปืนขึ้นมายิงเจ็ดนัดน่ะนี่คนนี้นะฮะอายุสามสิบเจ็ดปีแล้ว
สมมุติว่าชื่อบีก็แล้วกันนะบีบอกว่าสาเหตุเนื่องจากเขาโมโห
ตอนนั้นเขาเอาทิพย์ไปให้นักแสดงบนเวทีหมอลำ แต่ยื่นไปให้ยังไงเนี่ย ขอโทษ
ก็ไม่ยอมมารับสักทีฮะ เขาเลยโมโหฮะเอาปืนที่พกติดตัวมาเนี่ยกับสิ่ง
ยิงขึ้นฟ้าไปตามคลิป เขายอมรับว่าเขาดื่มด้วยเมานิดหน่อย มันก็
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ให้ทิพย์และยอมไม่ยอมรับนะครับ
แต่ว่าเขาก็อยากฝากขอโทษสังคมนะครับกับสิ่งที่ทำลงไป
ก็ให้ใจ ปืนนี่ก็เอาเอามาด้วยพกอยู่แล้วครับ ปกติก็ถ้าเดินทางไกลก็ต้องเอามาด้วยอยู่แล้วครับ
แล้วเราก็ดูแลงานดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับดูแลงาน
มันเหมือนกับเป็นศักดิ์ศรีอะครับเรา เราให้เขาแต่เขาไม่รับอย่างเงี้ยครับ
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอออาจจะเป็นบทบทของเขา บทของเขาที่เขาต้องทำ
คุณผู้ชมคะฟังคำชี้แจงแล้วรู้สึกยังไงบ้างมันฟังขึ้นไหมเนี่ย
บอกปืนนี้พกติดตัวไว้ตลอด พกติดตัวตลอดได้ด้วยเหรอ
บอกเวลาเดินทางไกล แล้วต้องมาดูแลงาน โอ้โห
พ่อเป็นคนจัดงานหมอลำงานบุญกระถิ่น
ดูแลคนอื่น แล้วอ้างว่าเป็นเรื่องศักดิ์ศรีแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้เนี่ยนะ
แต่ดูแลงานพกปืนมาก็ไม่ใช่หน้าที่คุณใช่ไหมเขามีตำรวจเขามีฝ่ายปกครอง ค่ะ
คือเมาไปหรือเปล่าจะไปให้ทงให้ทิพย์แล้วเขาไม่กล้าลงมารับหรือเปล่านี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับทางภูมิกับการสพพลนะฮะพันตำรวจเอกถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์บอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาเนี่ยคนก่อเหตุยิงปืนเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่อื่น
แล้วที่บ้านที่ขอนแก่นเนี่ยจัดงานทอดกระถิ่นก็เลยเดินทางกลับมาร่วมงาน
แล้วก็พกปืนมาด้วยนะครับปืนมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ไม่มีใบพกพา ก็เลยถูกแจ้งข้อหาไปนะครับตามความผิดพรบออาวุธปืน
แล้วก็เรื่องการยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรด้วย
ตำรวจบอกว่าจะรายงานพฤติกรรมไปยังนายอำเภอพลด้วยนะครับ
เพื่อให้ทางในอำเภอเนี่ยที่เป็นฝ่ายปกครองนะฮะซึ่งมีอำนาจ
ในการออกและถอนใบอนุญาตเรื่องของอาวุธปืน
ให้ พิจารณาในการถอนใบอนุญาตในการครอบครองปืนของคนก่อเหตุด้วย

ใช่ค่ะแล้วใบอนุญาตครอบครองไม่ได้หมายความว่าคุณจะพาปืนไปในที่สาธารณะได้ ครับ